เดี๋ยวจะพาขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ไปชิมก๋วยจับช้างม่อย
เขาบอกว่าร้านนี้ดังได้รับรางวัลบิบกุมงมาถึงสี่สมัยสี่ปีซ้อนแล้ว
เป็นยังไงอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
นี่ครับร้านเขาอยู่ตรงนี้ก๋วยจับช้างง่อยตัดใหม่
แถวตึกแถวตรงนี้ฮะเป็นซอยแคบนะ
เอาจริงไม่แทบจะไม่มีที่จอดรถแต่เขาก็ไปกินกัน
กับป้ายบิบกูมงหรือว่าบิบกูมองแล้วแต่จะเรียกแล้วกัน
บอกว่าร้านนี้ได้มาสี่ปีสี่สมัยซ้อนแล้วราวกับเป็นแชมป์โลกเลยทีเดียวเชียว
ได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แล้วก็สองพันยี่
ปีนี้คือให้แล้ว สำหรับปีหน้าเนี่ยคือช่วงนี้ค่ะเขาทยอยให้แล้ว ได้แบบข้ามปีเลยเหรอ
สำหรับของปีสองพันยี่สิบสามเพราะว่าดิฉันเห็นหลายร้านแล้ว
นั้นการันตีแบบข้ามปีเลยนะ อะคุณผู้ชมมีโอกาสลองไปทานกันดู ใช่
เมนูเด็ดของเขาก๋วยจั๊บ หรือข้าวหมูกรอบก็ดีเหมือนกัน
เริ่มต้นนะราคาก็แปดสิบพิเศษเก้าสิบคือคุณต้องเข้าใจนะ
ของดีของเด็ดมีคุณภาพแบบนี้ราคาเนี่ยแบบนี้ก็ยังถือว่าจับต้องได้
ราคาดีนะฮะแล้วซิกเนเจอร์หมูกรอบของเขา
โอ้โหเขาบอกว่าพิถีพิถันมากมันต้องกรอบ
ถึงแม้ว่าจะใส่ในก๋วยจั๊บมันก็ยังกรอบอยู่

เนี่ยกรอบอย่างนี้เลยอะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าของเขาดีของเขาเด็ดจริง
แล้วน้ำซุปก๋วยจับมันกลมกล่อมหอมเครื่องเทศ
หรือจะสั่งเป็นข้าวหมูกรอบแบบนี้ก็จะมีแบบว่า

ก็เป็นจานสับแบบนี้มาเลย

นอกจากนั้นเขายังมีบอกเกาเหลานะ

เฮ้ยมีมากมายหลายเมนูนี่นี่น่าจะเป็นก๋วยจั๊บ
ค่ะแล้วก็ใส่หมูกรอบ เออน้ำจะใสหน่อยนะ
แบบนี้ผมว่ามันน่าจะหอม น้ำใส พริกไทย หอมน้ำซุป
พริกไทยเครื่องเทศน้ำซุปโอ้โหน่าจะดีมากเลย
มีโอกาสลองไปทานกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะช่วงนี้
ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะปักหมุดไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
เพราะเข้าหน้าหนาวอากาศดี
มีโอกาสลองไปแวะที่นี่นะครับ

ได้แบบมิชลินสี่สมัยแล้วจ้า